คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเงยหน้าขึ้นมาดูหน้าจอทีวีเลย

อยากขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะช่วยกันตามหาน้องแตงก่อนหน่อยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธออายุยี่สิบสี่ปี

น้องแตงหายออกจากบ้านไปสี่วันแล้ว

น้องหนีออกจากบ้าน ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าน้องเป็นตายร้ายดียังไงและที่
สำคัญครอบครัวบอกว่าน้องเป็นเด็กพิเศษ
คือน้องมีภาวะออทิสติกอะค่ะ
ภาพสุดท้ายที่กล้องวงจรปิดจับได้คือน้องเนี่ย
ใส่เสื้อกางเกงขาสั้นถือกระเป๋าเสื้อผ้าสีฟ้าแล้วเดินออกจากบ้านนะคะ
ช่วยกันตามหาหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้น้ากับแม่กับพ่อจะมีคนมาช่วยตามหาแล้วนะลูก
น้าขอให้แตงเอาตัวรอดรอน้าด้วยนะรอแม่รอพ่อด้วยนะ
เรามีคนมาช่วยอีกด้านแล้วขอให้พ้นจากภัยทั้งหลายนะลูก
กลับมาสู่อ้อมกอดของน้าของญาติญาตินะลูกนะ
นี่คือโพสต์ต้นทางนะคะในการตามหาน้องแตงที่หายออกจากบ้านสี่วันแล้ว
เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องต้องหนีออกจากบ้าน
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองปลือพัฒนาสามที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ก็ที่นี่คือบ้านของน้องแตงนะคะน้องอายุ ยี่สิบสี่ ปีออกจากบ้านไปตั้งแต่หนึ่งมิถุนายน
คุณจ๋าได้คุยกับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของน้องแตง
คุณพ่อเนี่ยเล่าบอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนน้องแตงทะเลาะกับแม่ค่ะ
แต่คุณแม่อาจจะใช้คำแรงไปหน่อย
แล้วด้วยความที่น้องเนี่ยมีภาวะอาจจะเรื่องของอารมณ์
ที่บางทีมันอาจจะขึ้นสุดลงสุด

ก็เลยหนีออกจากบ้านค่ะ

จริงแล้วตอนแรกก็ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แม่ลูกต่างคนต่างก็แยกย้ายกันเข้านอน

จนกระทั่งหกโมงเช้า ไปเรียกลูกที่ห้องจะเรียกลงมากินข้าวเช้า เอ๊ะ
ประตูเท่าไหร่น้องแตงไม่ตอบรับไม่อะไรเลย สุดท้ายเปิดประตูไขประตูเข้าไปดู น้องแตงไม่ได้อยู่ในห้องแล้วอะค่ะ ออกตามหากันทั่วละแวกบ้านหา
เท่าไหร่หาไม่เจอสุดท้ายต้องไปถามคนในหมู่บ้านเขาบอกว่าอ๋อแตงเหรอ

ออกจากบ้านไป พ่อบอกเลยว่าตอนนี้ติดต่อทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยตามหาคนหายแล้ว
แต่ไร้วี่แววจนตอนนี้หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ใจแทบขาด
ล่าสุดพึ่งศัยศาสตร์แล้วนะคะ ลองฟังคุณพ่อหน่อยนะคะ ครับ
เราก็ไม่คิดว่าลูกจะไปจริงจริงเพราะทุกครั้งก็ทะเลาะกัน
แต่ลูกก็ไม่คิดว่าลูกจะไปเพราะว่าครั้งเคยพูดกับลูกว่า
ถ้าโกรธถ้าเกลียดพ่อถ้าเกิดยังไงก็อย่าหนีออกจากบ้านนะ
คือยังไงก็ให้พูดกันแต่ลูกไม่ยอมพูดไม่ยอมพูด
คือเขาไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยอะไรทั้งสิ้นเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาโกรธ
หรือเขาเกลียดเขามีปัญหาอะไรในความคิดของเขาเราไม่รู้
ส่วนทางด้านของคุณแม่หูแม่เนี่ยใจสลายที่สุดเลย
วันนี้คุยกับผู้สื่อข่าวเรายังน้ำตาไหลพรากเลย
เพราะแม่บอกว่า แม่ผิดเอง แม่ไม่คิดเลยว่าการสั่งสอนลูก
ทำให้ลูกแม่เข้าใจผิดแล้วน้อยใจขนาดนี้
แม่ผิดเองที่แม่ว่าลูกแรงเกินไปเจตนาก็แค่อยากจะตักเตือน
ตอนนี้นะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าลูกสาวอะ
เป็นตายร้ายดียังไงกลัวว่าน้องจะไม่ปลอดภัยค่ะ
มันทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้งานก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำ
คืออยากให้ลูกกลับมาจริงจริง ในสิ่งที่มันพลาดไปคือก็อยากจะ
อยากจะให้ลูกให้อภัยแม่แม่ก็พร้อมที่จะขอโทษทุกอย่าง
และจะทำให้มันดีทุกอย่างจะศึกษาทุกอย่างว่าเลี้ยงลูกแบบนี้
คือเราต้องใส่ใจเขาแบบไหน ทีมข่าวก็พยายามถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ว่าเอ๊ะแล้วน้องแตงได้มีการเหมือนทิ้งเบาะแสทิ้งโน้ต
จดหมายอะไรไปบ้างไหมพ่อกับแม่บอกไม่มีเลยจริง
แล้วก็พาทีมข่าวเราเข้าไปดูห้องของน้องแตงด้วยพอเข้าไปดูเนี่ยในห้องเนี่ย
ข้าวของน้องแตงก็ยังวางอยู่เหมือนปกติวางเรียงกันปกติ
แต่พอไปดูราวเสื้อผ้าตรงราวตากผ้าเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามีเสื้อผ้าหายไปจำนวนนึงก็คือน้องแตงคงจะเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าสีฟ้า
แล้วก็ออกจากบ้านไป เราก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเท่าที่จะหาได้เลย
ตั้งแต่ที่บริเวณหน้าบ้านน้องแตงไปจนถึงหน้าหมู่บ้าน
ได้ภาพมาจากกล้องวงจรปิด สิบสี่ ตัวด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ
ตัวนะสิบสี่ตัวไล่ตั้งแต่เวลาห้าทุ่มนี่ค่ะอ๋อนี่
เห็นน้องแตงใส่เสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้นถือกระเป๋าเหมือนถุงอะค่ะ
กระเป๋าเสื้อผ้าสีฟ้าเดินออกมาจากบ้านเดินออกมาแบบนี้เลยนะคะ
ที่ชาวบ้านบอกใช่ไหม ใช่ค่ะเสื้อยืดเป็นสีเทานะคุณผู้ชม
กางเกงขาสั้นสีแดงน้องสวมรองเท้าแตะถือกระเป๋าเสื้อผ้าสีฟ้า
เดินออกจากบ้านเดินดุ่มออกไปแบบนี้ตอนห้าทุ่มไปคนเดียวกลางดึก
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดตัวแรกตัวที่สองน้องเดินไปที่หน้าหมู่บ้านหนองปลือ
วงจรปิดหน้าบ้านชาวบ้านดูเดินปกติเหมือนไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรที่ดูตื่นเต้นตกใจหรืออะไรก็ดูเดินปกติ
แต่จังหวะนี้เขาบอกไม่แน่ใจว่าน้องปาดเหงื่อหรือน้องปาดน้ำตา
เมื่อกี้เห็นไหมคะที่น้องยกมือขึ้นมาปาดใกล้หน้า ไม่รู้ปาดเหงื่อหรือปาดน้ำตา
กล้องตัวที่สี่จับภาพตอนน้องแตงเดินตรงผ่านแยกที่เป็นสามแยกย่อยของอีกหมู่บ้านหนึ่งนี่ค่ะ
อันนี้เป็นสามแยกย่อยของอีกหมู่บ้านหนึ่ง โอ้นี่มามาอีกหมู่บ้านเลยเหรอ
ใช่น้องเดินแบบเดินดุ่มตรงไปเรื่อยไม่แวะที่ไหนเลยไม่มีการหยุดพักหรือลังเลอะไรเลย
สามกิโลเลยเหรอ สามกิโลเมตรค่ะเนี่ยน้องก็เดินตรงไปเรื่อยๆไปจนถึงหน้าปากทางหมู่บ้านหนองปรือ
จริงเนี่ยจังหวะที่น้องเดินไปในแต่ละกล้องมันมีรถยนต์วิ่งผ่านไปผ่านมาด้วยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรใดเกิดขึ้น
กล้องตัวที่เจ็ดค่ะนี่จังหวะนี้เห็นไหมรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาแต่ก็คือก็ไม่มีใครรู้ว่าน้องหนีออกจากบ้านหรืออะไรยังไง
น้องก็ไม่ได้มีการขอความช่วยเหลือหรืออะไรเลยน้องก็เดินอย่างเดียวเลยค่ะ
กล้องตัวที่เจ็ดจะเห็นน้องแตงเดินเลี้ยวเข้าซอยสามแยกนี่ค่ะเนี่ยน้องเดินเดินสักพักข้ามถนนมาแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยสามแยก
มุ่งหน้าออกไปทางโรงเรียนหนองปลือหรือว่าหน้าหมู่บ้านหนองปลือได้นะคะตรงซอยตรงนี้น้องก็เลี้ยวเข้าซอยไป
ทุ่มสิบสองนาทีแล้วนะคะ ไปดูกล้องตัวที่สิบค่ะ น้องแตงก็ยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ แต่เนี่ยเขาบอกมีจังหวะหนึ่งเหมือน
เนี่ยเหมือนน้องเช็ดน้ำตาเห็นไหมยกมือขึ้นมา เหมือนน้องปาดน้ำตาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
น้องก็ยกมือมาใกล้ที่หน้าที่ตาเนี่ยค่ะครับซึ่งระหว่างทางก็ยังมีชาวบ้านเดินอยู่บนถนนเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้มีการพูดคุยสักถามหรือว่าขอความช่วยเหลืออะไรนี่ก็ประมาณสักห้าทุ่มยี่สิบแล้ว
จากบ้านออกมาตอนห้าทุ่มตรงตอนนี้ห้าทุ่มยี่สิบแล้ว
สุดท้ายกล้องตัวสุดท้ายที่จับภาพน้องแตงได้คือกล้องตัวที่สิบสี่
น้องแตงเดินขึ้นสะพานออกเส้นทางหน้าหมู่บ้านหนองปลือไปนะคะ เนี่ยค่ะ
สะพานนี้แหละค่ะ น้องเดินสวนมอเตอร์ไซคันนี้แล้วก็เดินออกจากหมู่บ้านไป
หลังจากนั้นไม่มีวงจรปิดแล้ว ไม่รู้แล้วว่าจากสะพานตรงนี้ไปน้องหายไปไหน
น้องเดินไปทางไหนหรือมีใครมารับน้องไปหรือเปล่า ไม่เจอตัวน้องอีกแล้วนะคะ
แต่อย่างที่บอกจากบ้านมาถึงจุดตรงนี้สามกิโลเมตรที่น้องเดินเท้ามา
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง สี่วันแล้วที่น้องหายตัวไปค่ะ สี่วันแล้วใช่ไหม
เผื่อใครพบเห็นนะฮะ นี่ค่ะน้องใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีเทา
กางเกงขาสั้นสีแดงรองเท้าแตะถือกระเป๋าเสื้อผ้าสีฟ้า
คืนวันนั้นก็คงไม่มีใครทราบหรอกใช่ไหมเพราะว่าคือแม้ว่าน้องจะเป็นออทิสติก
แต่ว่าน้องก็เหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งใช่ไหมถ้าใครเห็นก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับคนโตคนหนึ่ง
คนธรรมดาอาจจะออกไปหาเพื่อนไปซื้อของไปอะไรอย่างนี้ก็คือบางคนออกไปทำธุระ
เราก็ไม่รู้ไง นี่ค่ะ ฝากช่วยกันดูช่วยกันตามหาหน่อย อืม อ่า
แล้วก็แจ้งกันมานะคะ ใช่ค่ะ ขอให้ปลอดภัยนะน้อง